อยู่กันที่วิกเดิมนะคะวิกหมอชิด
ดิฉันพาไปดูคู่พระนางอีกคู่หนึ่งที่หลายคนจับตามองไม่แพ้กันเลย

เห็นคู่นี้เขาเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย
ภาพกินคงกินข้าวด้วยกันบ่อยนั่นเองนะคะ
เนื่องจากว่างานวันเกิดของเพื่อนในแก๊งของซุปตาอ้ำพัชราภาค่ะ
จากความแซ่บความสวยของแต่ละคนที่จัดเต็มกันมาร่วมงาน

อย่างที่บอกไปว่าอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนลุ้นกันอยู่
ก็คือไม้พัทรเดชแล้วก็ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์

ก็ถูกโฟกัสไม่แพ้กันเพราะว่าอะไร

หรือว่ารอบนี้คู่จิ้นจากวิกเจ็ดสี
ในงานมีเสือประมาณสองร้อยตัว
คือหนูว่าคอนเซ็ปต์เสือมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่แบบง่ายสุด

เพราะว่าหนูไปให้ห้องเสื้อที่สนิทกันอยู่แล้ว
เขาช่วยตัดชุดให้เพราะฉะนั้นหนูว่าผ้าลายอื่นมันน่าจะหายาก

ถ้าเกิดว่าใครเห็นเขาก็คือเคยใส่เสื้อตัวนี้ไปแล้ว

แล้วจะบอกว่าเสือในงานเยอะมาก
ก็สนิทกันจริงค่ะสนิทจริงค่ะ
แต่สนิทจนพี่ถามแล้วหนูก็เริ่มเกร็ง

ไม่ได้เปิดตัวนะคะก็สนิทจริงค่ะ
ก็สนิทเป็นเพื่อนที่สนิทอะค่ะ
ช่วงนี้เทรนด์ลายเสือกำลังมาแรงนะคะ
ใครใส่คู่ใครเนี่ยก็เล็งกันไว้ดีแล้วกัน

อาจจะเป็นไลน์ที่คิดได้ง่ายก็ยังไม่ใช่คู่จงคู่จิ้น
เขาบอกว่าจริงไม่ได้ใส่เสื้อคู่มากันแค่สองคน
มีอีกตั้งสองร้อยคนอยู่ในงานใส่เสื้อลายเสือกันทั้งนั้นเลย

ก็เป็นคู่จิ้นที่หลายคนลุ้นให้เป็นคู่จริงอะนะคะคุณผู้ชม